เอาเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแรงแบบนี้นะคะ
น้องค่ะปิดเทอมกันทั่วประเทศแหละค่ะ
แต่พาไปดูวิถีชีวิตของเด็กภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าฮอนแบบนี้ไปแย่กระป๋อมบ่

เขามาทำอาหารได้เนี่ยค่ะได้มาปุ๊บย่างก่อนเลย
เขาบอกก้อยกระป๋อมขั้นแรกจับมาลอกหนังก่อนนะคะ
ล้างน้ำแล้วก็มาย่างไฟจนเหลืองสุกแบบนี้
เพื่อให้เนื้อมันฟู
ใส่มะม่วงเปรี้ยวลงไปค่ะโขกต่อสักนิดหนึ่งนะคะ

ใส่น้ำปลาใส่ผักใส่ต่างใส่หอมผักชี

เด็กฉีกเองย่างเองตำกันเองอย่างนี้เลยเหรอ?
อ่าแล้วก็กินไปด้วยตำหมดแล้วมั้ง

ได้แล้วค่ะก้อยกระป๋อมกลิ่นหอมโชยมา
ตักใส่จานจกข้าวเหนียวจ้ำก้อยกระป๋อม

คุณเคยทานไหมคุณสุภาษา ไม่เคยค่ะไม่เคย
มันเป็นแบบคนคนอีสานเขาทานกันใช่ไหม